พ่อค้ายิงกันสนั่นกลางตลาดเลยนะฮะ
สาเหตุมาจากการแย่งแผงค้าปลากันนะครับ
แล้วก็คนเจ็บวิ่งหนีเข้าไปหลบที่ร้านเสริมสวยขอความช่วยเหลือ
ส่วนมือยิงนั้นเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้ได้จากรายงานนะครับ
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายกฤษณะพรมดีอายุ ยี่สิบสอง ปี

นอนจมกองเลือดอยู่ภายในร้านเสริมสวย
ในตลาดสดโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุเป็นแผงขายปลาในตลาด
ตำรวจพบกองเลือดเป็นทางยาวเข้าไปในร้านเสริมสวย
และพบปืนไทยประดิษฐ์ลูกซองเบอร์สิบสองวางบนเก้าอี้
และขวานอีกหนึ่งเล่มตกอยู่หน้าร้านจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนผู้ก่อเหตุคือนายสัญญาฟองเงินอายุ ยี่สิบแปด ปี
พ่อค้าปลาหลังก่อเหตุได้เข้ามอบตัวกับ
ตำรวจสภ.โคกสำโรง
พ่อค้าในตลาดที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายสัญญากับนายกฤษณะทะเลาะมีปากเสียงกัน

จากนั้นนายสัญญาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเอาปืน
และวกกลับมามีปากเสียงกันอีกรอบ
ก่อนชักปืนยิงใส่นายกฤษณะจนล้มลง
มีคนพยายามพาเข้าไปหลบในร้านเสริมสวย
ส่วนในสัญญาพยายามเข้าไปทำร้ายอีก

ส่วนปมเหตุมาจากเรื่องแผงขายปลาสดของทั้งคู่ที่อยู่ติดกัน
โดยแผงค้าของฝั่งผู้ก่อเหตุอยู่ติดริมทางเดิน
และแผงค้าของคนเจ็บอยู่ข้างกัน

แม่ผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่ามีปัญหากันเรื่องแผงค้ากับฝั่งคนเจ็บจริง

ก่อนหน้านี้แผงค้าที่คนเจ็บขายอยู่ก็เป็นของตัวเองทั้งหมด

จนช่วงสิบปีหลังไม่ยอมจ่ายค่าเช่า
เราใช่ไหมแต่มันจังรุ่นลูกเขามาแทนลูกลูกก็

ให้ยกลงทั้งทั้งที่เรา ทั้งทั้งที่เราเสียตังค์แล้วเขตหน้าบ้านเราเนี่ย
ด้านแม่ผู้บาดเจ็บเผยนาทีก่อนเกิดเหตุลูกชายมีปากเสียงกับผู้ก่อเหตุ
เธอจึงบอกลูกชายว่าไม่ต้องไปสนใจ
แต่ผู้ก่อเหตุกลับใช้ปืนยิงใส่ลูกชายเธอ
จึงพยายามพาลูกหนีตายไปในร้านเสริมสวย
แต่มือยิงก็พยายามตามไปหวังจะยิงซ้ำ
ขณะที่ยายของคนเจ็บบอกว่าไม่เคยเช่าที่ของคู่กรณี
เพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นของเจ้าของตลาด

ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ลูกชายนะก็จะเดินมาหุบร่มหรืออะไรเนี่ยเราก็
ไม่ทันได้ไงเนอะเราก็มัวแต่เก็บปลาพอแกหันหลังพอลูกชายเดินมาปุ๊บมันยิงเลย มันยิงเลยมันยิงเลยลูกชายก็สะบัดตัวกลัวมากสิคะ ยิงเลย
ก็ไม่ทันไม่รู้ว่าเขาจะซ้ำหรืออะไรหนูก็พยายามเพราะลูกหนูถูกยิงหนูก็พยายามเอาลูกหนู พยายามมาหาลูกหนูนี่ตาย แม่แม่
ด่าเช้าด่าเย็นเลยคนแก่ตะเดตรงตะลน คนแก่ยิ่งแก่ยิ่ง

ของนายกฤษณะตอนนี้หลังแพทย์ผ่าตัดเอากระสุนออกยังต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม
ส่วนในสัญญาผู้ก่อเหตุตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าและพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดลพบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน